เริ่มกันที่ความเคลื่อนไหวของทีมวอเล็กบอลสาวไทยกันก่อน
พวกเธอนั้นได้ร่วมกันลงนามถวายพระพร

ก่อนที่จะทำศึกเวิลด์กลางปี สองพันสิบหก รอบสุดท้ายที่ไทยนั้นเป็นเจ้าภาพครับ

นายกสมาคมกีฬาวอเล็กบอลแห่งประเทศไทย
นำทีมวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยครับทั้งโค้ชออสเกียรติพงศ์รัชตะเกรียงไกร
หัวหน้าผู้ฝึกสอนสตาร์ฟโค้ชรวมถึงนักกีฬา สิบหก คน
นำทีมมาโดยปลื้มจิตถิ่นขาววิลาวันอภิญญาพงศ์
ก็นำแจกันดอกไม้มาทูลกล้าวทูลกระหม่อมถวาย
และลงนามถวายพระพรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ที่สลาสหทัยสมาคมพระบรมมหาราชวัง
ก่อนลงแข่งขันเวิลด์กลางปี สองพันสิบเก้า
รอบสุดท้ายที่ไทยนั้นเป็นเจ้าภาพระหว่างวันที่ หกถึงสิบ กรกฎาคมนี้ครับ
อยากจะให้พระองค์ท่านเนี่ย มีพระนามัยที่แข็งแรงนะครับ
แล้วก็เป็นมิ่งขวัญชาวไทยตลอดไปนะครับ
พวกเรา คนในนามทีมวอเล็กบอลเนี่ยก็อยากจะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
เพื่อถวาย แด่พระองค์ท่านนะครับถึงความจงรักภักดีนะครับ
ขณะที่ความเคลื่อนไหวของทีมรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีนะครับ
ล่าสุดนายชำนาญดอกไม้หัวหน้าผู้ฝึกสอนวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปียืนยัน
ไม่กังวลนะครับกับการที่ชัชชุออนโมกศรีกับพิมพิชยากกรำติดแข่งขันเวิลด์กรังปี สองพันสิบหก รอบสุดท้ายกับทีมชุดใหญ่จนแทบ
และต่อด้วยชิงแชมป์เอเชียนะครับทั้งสองรายการ
ไทยรัฐนั้นจะถ่ายทอดสดทั้งสองรายการนี้ครับในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้
ไทยนั้นชนะสิงคโปร์ไป สามต่อศูนย์ เซตครับไทยจะพบกับเมียนมาบีเจ้าภาพในวันพรุ่งนี้เวลา สิบสอง
นาฬิกาสามสิบนาทีนะครับประชาสัมพันธ์กันหน่อยไทยรัฐทีวีนะครับจะถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลชาย ยู ยี่สิบ นะครับชิงแชมป์เอเชียที่ประเทศไต้หวันด้วยระห
ถึงสิบเจ็ดกรกฎาคมนี้ครับ